วงการหมอลำยังคงมีข่าวเศร้าอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดวงการหมอลำต้องได้สูญเสียคุณพ่อหลอดเสียงอีสานนะคะ
สามีของแม่นกน้อยอุไรพรซึ่งได้เสียชีวิตอย่างสงบในวัยเจ็ดสิบสามปีค่ะ
ทางเพจเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะคะได้โพสต์ภาพคุณพ่อหลอดและแม่นกน้อย
พร้อมเขียนข้อความแสดงอาลัยการจากไปของคุณพ่อผู้สร้างตำนานสร้างงานสร้างอาชีพให้ลูกได้ทำมาหากิน
สืบสารวัฒนธรรมของชาวอีสานด้านศิลปินร่วมวงการหลังจากทราบข่าวนะคะ
ต่างก็พากันโพสต์แสดงความอาลัยผ่านโซเชียลกันเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นบอสบอยสิริชัย
คุณใหม่พัชรีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคุณลำยองหนองหินห่าว
คุณเด่นชัยวงสามารถและอีกมากมายค่ะ ต่อมาเมื่อเมื่อวานนี้นะคะเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม
ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านตองห้าซึ่งเป็นบ้านพักของแม่นกน้อยและคุณพ่อหลอด
ก่อตั้งหมอลำคณะเสียงอีสาน
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเงียบเหงาค่ะ
เพราะวงเสียงอีสานกำลังเดินสายแสดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
โดยมีพระภิกษุสงฆ์สี่รูปและญาติพี่น้องเดินทางมาที่บ้าน
เพื่อประกอบพิธีให้ญาติขอขมา
และรดน้ำศพเป็นการเฉพาะภายในบ้านเท่านั้นนะคะ
ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปในบ้านค่ะ
ด้านนายนพดลลูกวงเสียงอีสานเขาเล่าสั้นนะคะว่า
หลอดเนี่ยป่วยหลายโรคแล้วก็รักษาตัวมานาน
โดยรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้เสียชีวิต
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเมื่อวานนี้
ซึ่งพ่อหลอดเองก็ได้สั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย
ให้ทุกคนในวงสู้
โดยทางด้านแม่นกน้อยนะคะได้ตั้งสวดอภิษฐรรมอยู่ที่บ้าน
และประกอบพิธีชาปนกิจแบบเมนลอยในบริเวณบ้าน

ซึ่งก็จะมีการแสดงของวงเสียงอีสานให้พ่อเป็นครั้งสุดท้าย
ยังไงทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับการจากไปของพ่อหลอดเสียงอีสานด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นการจักรไปครั้งใหญ่ของวงการหมอลำเลยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าอย่างที่รู้กันพ่อหลอดก็เป็นคนปลุกปั้นศิลปินต่างอีกมากมายด้วย

คนไปก็ไปอย่างสงบนะคะ ส่วนคนอยู่ก็สู้กันต่อไปค่ะคุณผู้